เรียกรอยยิ้มกับงานบุญคูณลานที่จังหวัดมหาสารคาม

นี่คุณผู้ชมดูไปถามคุณชนะ

นี่มันงานบุญจริงปะเนี่ย

เรื่องของเรื่องในงานบุญเนี่ยเขามีการประกวดส้มตำลีลา
โอ้โหคุณผู้ชมครับแต่ละคนก็จัดแน่นจัดเต็มสิครับ
สุดฤทธิ์สุดเด็ดกันเลยทีเดียว
แล้วแต่ละคนนะสร้างสรรค์ชุดมาเนี่ยเอาดูเอาแล้วกัน
คือเราไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วนะตั้งแต่โควิดโจมตีพวกเราเนี่ย
งานแบบนี้ก็หายไปแต่ตอนนี้เริ่มจะกลับกันมาได้บ้าง
โอ้โหลีลาไม่ธรรมดาจริง
เขาบอกว่าการแข่งขันส้มตำลีลาแน่นอน

หนูนี่ก็มาด้วย โอ้น่ารัก
คุณผู้ชมครับงานนี้เนี่ยเขามีชื่อว่างาน
บุญคุณลานเมืองพระกันธรวิชัยนะครับ
ประเพณีบุญเดือนยี่ของชาวอีสาน
ปฏิบัติสืบต่อกันมานานแล้วล่ะ
บุญคูลาเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ
เป็นการทำบุญเพื่อรับขวัญข้าวเมื่อถึงเดือนยี่หรือว่าเดือนที่หนึ่ง
ก็คือเดือนมกราคมของทุกปีหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ
ชาวบ้านจะขนเอาข้าวเนี่ยมัดรวงข้าวเอาไว้ที่เก็บเสร็จนะ
ไปกองรวมกันให้สูงเลยเอาไว้ที่ร้านเก็บข้าว
เมื่อพระท่านฉันเช้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำพิธีสู่ขวัญข้าว
แล้วก็ผูกข้อต่อข้อแขนกันกับชาวบ้านในหมู่บ้าน
เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคล
อะให้ดูบรรยากาศแบบนี้เพราะเราเนี่ยก็ไม่ได้เห็นกันนานแล้วนะครับ